เคยใช้ซีมาโลชั่นไหม
ขออนุญาตที่ต้องพูดถึงผลิตภัณฑ์เขา

แต่คนที่เคยใช้เขาบอกว่ามันแสบมาก

ตัวน้องเป็นแบบนี้เพราะว่า
พี่เลี้ยงเอาซีม่าลาด
ขวดลาดครับคุณผู้ชมครับ
ใครเคยใช้ซีม่า

คือมันฆ่าเชื้อราแก้กลากเกลื่อน

ให้เหมาะสม แล้วคือน้องเขาเป็นกากเกลื้อนเยอะเหรอคะ
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาหน่อยใครเคยใช้มันแสบขนาดไหนอธิบายมาหน่อยครับ
ผิวไหม้ผิวไหม้หมดนะเด็กนะเนี่ย
ครับนี่คือสภาพบาดแผลของน้องภูผาเก้าขวบเท่านั้นเองปสองเรียนอยู่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่งที่จังหวัดกระบี่ครับ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเขาพนมจังหวัดกระบี่มีพี่สาวมีแม่คอยเฝ้าดูอาการด้วยความเป็นห่วง
เพราะว่าน้องภูผาเนี่ยมีแผลผู้พองเต็มตัวไปหมดแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
โดยเฉพาะที่อวัยวะเพศของน้องที่มันซีม่ามันลาดไปโดนนะครับ
คือมีน้ำเหลืองไหลออกมาขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ต้องให้ยาฆ่าเชื้อยาแก้ปวดนะครับแล้วก็ล้างแผลตามลำตัว
ตั้งแต่ช่วงขาขึ้นไปจนถึงใบหน้านะครับด้านหลังด้านหน้าโดนทั่วไปหมด
คุณแม่คือนางจิตนามาชอุ่มเล่าบอกว่าเธอมีลูกสามคน
ส่งไปเรียนที่โรงเรียนประจำของจังหวัดครับส่วนน้องภูผาเนี่ยเป็นคนเล็ก
จะมีพี่เลี้ยงสองคนนะฮะเรียนอยู่ปห้าแล้วก็มสี่
กระทั่งเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับน้องภูผาถูกพี่เลี้ยงทำโทษ
เพราะว่าน้องไม่ยอมออกกำลังกายโอ้ลูกเอ้ยน้ำแข็งดูดิน้ำแข็งดูดิ
ดูผิวน้องดิ เหมือนแผลถูกไฟคลอกไฟไหม้เลย เออนี่แหละฮะโดนเอาซีมาราดลงไปตามลำตัว
หกขวดครับคุณผู้ชมครับนะฮะขอแก้ไขด้วยหกขวดนะครับ
แล้วรุ่นพี่เขาบอกว่าในข่าวยังกระทืบซ้ำอีกจนน้องปวดหัวนะ นะฮะ โอ้โห
ทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะครับ ต่อมาวันรุ่งขึ้นไปแจ้งครูประจำชั้น
แต่ครูบอกว่าไม่ต้องไปหาหมอนะไปห้องพยาบาลก็พอกินยาแก้ปวดเดี๋ยวก็หายนะฮะ
ก็กินยาแก้ปวดไปแต่อาการของลูกหนักขึ้นครับแผลมันก็ผู้พองขึ้นสิครับ
จนพี่ชายกับน้องสาวที่เรียนอยู่ด้วยกันนะอยู่ในโรงเรียนประจำด้วยกันเนี่ยนะครับ
ไปหาช่างช่างในโรงเรียนเนี่ยเป็นช่างทำประตูบอกขอยืมโทรศัพท์โทรหาแม่หน่อย
แล้วก็เลยโทรศัพท์นะครับไปบอกแม่นะฮะพอบอกแม่ปั๊บแม่รีบมาโรงเรียนเลย
แต่ไม่พบครูครับจึงขออนุญาตรอปภของโรงเรียนเนี่ยเอาลูกออกไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคุณผู้ชมครับ ครับ
ไปดูนะครับแม่ของน้องภูผานะฮะบอกว่าหลังเกิดเหตุก็ติดต่อไปที่ท่านรองผอนะครับ
รองผอบอกแค่ว่าจะโทรกลับนะครับจะโทรกลับเท่านั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอบอกว่าในตอนแรกนะ
อยากให้โรงเรียนออกมารับผิดชอบและชี้แจงข้อที่จริงเท่านั้น ว่าทำไมถึงทำรุนแรงขนาดนี้นะครับ ค่ะ
แต่หลังจากนี้เปลี่ยนใจแล้วนะครับเธอไปขอใบรับรองแพทย์แล้วไปแจ้งความเอาผิดกับโรงเรียนนะครับ
ให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเพียบเลยครับพี่บุ๊คคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
บางคนบอกว่าซีมากแสบคูณสิบ นี่ขนาดโดนนิดเดียวยังแสบเลยสงสารน้องจัง
แสดงว่าแสบจริง แล้วบางคนเอาไปใช้แบบนี้เอาไปลอกหัวเข่าลอกข้อศอกที่มันด้านเลยนะ
เขาบอกโอ้โหลอกได้ดีจริงแสดงว่ามันต้องกัดผิวเหมือนกันถ้าเราใช้เยอะขนาดนี้ ทั้งตัว